คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปเที่ยวทุ่งกันบ้างดีกว่า
เราชาวนาอยู่กับควาย
พอเสร็จงานไทยเราขี่ลงไป

น้านงของเราน้านงเชิญยิ้มของเราตอนนี้นะแกก็ไปเลี้ยงควายที่ต่างจังหวัดนะคะ

คือเรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะน้านงเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
จากเหตุการณ์โควิดที่ผ่านมานั่นแหละทำให้น้าเองเนี่ยต้องมองหารายได้เสริมค่ะ
ซึ่งคุณภรรยาเขามีที่ดินอยู่แล้วก็

เออนะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเราก็เลยมานั่งคิดกันว่าเราน่าจะเลี้ยงควายเพิ่มนะ
เพราะเขายังช่วยงานในไร่ในนาเราได้อีกด้วย ซึ่งน้าค่ะก็ไปศึกษาหาข้อมูลเลย อืม
เจ้าควายเนี่ยมันต้องเลี้ยงยังไงแล้วก็ตัดสินใจลงทุนไปกว่าสองล้านบาทคุณผู้ชม
ล้านบาทเลยนะในการทำฟาร์มเลี้ยงควายครั้งนี้ค่ะ
แต่น้าเนี่ยเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์นะแล้วก็เป็นการประกวดใช่
ใช่แบบคัดตัวสวยมาเลยอะพันดีอะ

คือพูดง่ายคือไม่ได้คิดจะส่งเข้าโรงเชือดอะไรแบบนั้น
นนงค่ะก็จะกลับไปใช้ชีวิตบ้านปลายที่นั่น
แต่ถามว่าตอนนี้วางมือจากงานในวงการเลยหรือเปล่า
นนงบอกว่าไม่มีทาง
เพราะว่าอะไรต้องการเงินเนี่ยเอาไปลงทุนกับฟาร์มเนี่ยแหละ

อย่างนั้นนงอายุก็เยอะแล้วเราก็ไม่รู้ในวงการเนี่ย
แต่ว่าถ้าเขายังให้การต้อนรับอยู่ไม่ว่าจะเป็นละครเป็นอะไรก็แล้วแต่

ถ้ายังมีคนชื่นชมยังมีคนต้องการดูอยู่
นงก็ยังอยู่ที่นี่ยังไม่ไปไหนจนกว่าจะแสดงไม่ไหว

จะรักแบบรักหลงเลยดีกว่ารักหลงเลย
อันนี้สุดยอดเลยเราได้ทำงานได้เลี้ยงควายได้หอบย่า
ได้เอาอาหารให้ควายกินไปเดินในสวนในโคกหนองนาของเราอะไรอย่างนี้
นั่นคือการออกกำลังกายโดยทางอ้อมแต่มันได้คุณภาพกับชีวิตของเรา นี่ไงเมื่อกี้เราบอกแล้ว เราดูว่าลักษณะควายของนั้นนะ นะนงเนี่ย เออดูแบบลักษณะดีเช็ค ราคามาเมื่อสักครู่ทีมงาน กระซิบมาห้าแสน เออ ใช่ค่ะ ค่ะ อืมๆ นั้น นง อืมเท่าไหร่ไม่น่าเขาถึงลงทุนสองล้านตัวหนึ่งก็ ห้าแสนแล้วว่าคุณน้ำระพีพัฒน์ไงขาย น้องควายได้เป็นล้านเลย อะ ครึ่งล้านนะ เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อิจฉาควายน้านงเหมือนกันนะเนี่ย เพราะอะไรจะได้ฟังเสียงน้านงแหล่เพลงเพราะๆให้ฟังด้วย อยากไปอยู่บรรยากาศเขา ทำไม อยากไปอยู่ด้วย